เอาละครับและช่วงนี้นะฮะสดจริงถึงตัวนะครับเก้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับ
เราบอกนะฮะช่วงนี้เรียกว่าเราเล่นสดอย่างเดียว แล้วถึงตัวเลย
คนที่เราจะไปถึงตัววันนี้นะครับ นั่นก็คือกาละแมนะฮะพิธีกรอันดับหนึ่งของพวกเรานั่นเองนะครับ
ตอนนี้นะฮะทุกคนทราบกันดีอยู่นะครับว่ามีหลายประเด็นที่คนอยากรู้นะครับ
เรื่องของเอ่อการเตรียมตัวการเตรียมร่างกายของเธอนะฮะเตรียมมาเป็นหลายปีแล้วนะฮะ
ในเรื่องของกินคลีนก็ตามในเรื่องของเออดูแลสุขภาพอะไรต่างๆ ก็ตาม เธอเตรียมไว้ทำไม
จนกระทั่งมีเพื่อนซีวูดดี้นะฮะแต่งงานไปแล้วมีสามีไม่รู้ใครเป็นสามีใครนะฮะ
ก็บอกว่าอยากมีลูกก็เลยจะให้กาละแมเนี่ยอุ้มลูกให้หน่อยได้ไหมเพราะร่างกายเธอพร้อมขนาดนี้
ปรากฏว่าเธอตอบว่าอะไร เดี๋ยวเราสดนะฮะไปถึงบ้านของเธอไม่มีใครนะฮะที่มีโอกาสได้
จะไปถึงบ้านของสาวโสดขนาดนี้นะฮะวันนี้เรานะฮะบันเทิงไทยรัฐเท่านั้นนะครับที่ได้มีโอกาส
ประจำวันของ กาละแม ใช่ คือโดยปกติอะแม่จะออกกำลังกาย
แปดโมงถึงเก้าโมงอะค่ะแล้วพอช่วงหลังเก้า โมง อืม
ก็จะเป็นช่วงของการทำอาหาร แล้วเนี่ย ก็คือไลฟ์อยู่ด้วยอ่าฮะ
แล้วก็ที่ทำไปเมื่อกี้ก็คือสมูทตี้ ปั่น ก็แบบใส่พืชผักผลไม้ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ปั่น ฮะ สมูทตี้ใส่พืชผักผลไม้
คิดเองเหรอ ใช่ก็เอาที่หนูใส่เมื่อกี้นะคือมีแก้วมังกรกล้วย
เนี่ยหนูก็เอาไปแช่แข็งใช่ไหมเวลาปั่นมันก็จะเย็น เออ
แอปเปิ้ลเขียวใส่กีวี่ใส่นมอัลมอนด์แล้วก็ใส่ผักโขม
ใส่ผักโขม มันไม่มีกลิ่นนะ มันไม่มีกลิ่น เพราะเวลามีกล้วยมี อ๋อ
เวลามีกล้วยกับกีวีอะทุกอย่างจะดีขึ้นเลย แล้วก็ ใส่แบบ พวก chia seed flaxเออ อ๋อ
Seed หรือว่าผงอะไรที่มันเป็นแบบพวก superfood อะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่ไป
เดี๋ยวชีวิตประจำวันของกะละแมเนี่ยคืออะไร

ป๊าบ หนูก็ตื่นประมาณเจ็ดโมง
ก็ทำนู่นทำนี่นั่งสมาธิ

มาธิ ตาย
คนเดียวเห รอ คนเดียว เออนั่งสมา จริง เดี๋ยวนี้นั่งสมาธิทุกวันสิบ

นี่คือคอนโดกาละแมใช่ไหมที่อยู่
ใช่ มันมีเสียงลมใช่ไหมไม่ได้อยู่ทะเลนะอ๋อ
พี่แม่อยู่คอนโดกับใครอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กับใคร
อยู่คน เดียวคุยคนเดียวกับน้องขาโอ้โห ไม่

อย่าให้รู้นะว่าอยู่กับใคร

มันตามมาได้ตามมาได้
เดี๋ยว หาว่า เราแบบ มีแพ น เออ ดูซิ
นี่ feeling แบบเน็ตไอดอลคุยกันเลยอะ
จอของตัวเองอยู่นะ เอานี่ฉันต้องถือไปสองจอหรือเปล่าเนี่ย

บ้าน ด้านหลังก็เป็นห้องหนังสือ ก็เขียนหนังสือ อยู่คนเดียวจริงๆห้องสวยมาก
เขียนตรงนี้เลยค่ะเพราะว่าเราใช่ค่ะ
ข้างหลังก็เป็นชั้นหนังสือ
สืออะเราอะอยากจะเห็นวิวแบบข้างหน้า

ทำโต๊ะเขียนหนังสือยาวให้มันเห็นวิวข้างนอก
แล้วก็ อันนี้ก็ ห้องรับแข โรแมนติกมาก
เอ อ ค่ะ นี่จะไปถึงห้อง นอนเลยปะเนี่ยห้อง สวยบ้านสวยมาก

นี่เรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะฮะในประเทศไทยเลยดีกว่า
ที่ได้ละล่ำ ละ ล้วง ห้องสาว โสดอย่าง กะละแม ใช่ นี่คือให้ดูสดเลยนะ ให้ดูสด
พี่แม่ถามหน่อยทำไมพักหลังมาเนี่ย
แม่หันมาดูแลใส่ใจสุขภาพตัวเองขนาดนี้

ตอนร่างเดิมพี่แมนเนี่ยก็มีความอวบอันอยู่
แล้วเปลี่ยนมาเป็นสาวเปรี้ยวเซ็กซี่สุดเฟิร์ม
เป็นเน็ตไอดอลจุดนี้เลยก็ว่าได้
ใครก็อยากหุ่นดีแบบพี่แม่อยากจะคิดเช่นแม่ เออ

ดูแลจริงๆอะค่ะสองปีที่ผ่านมา
เพราะว่าคิดว่าเราอยากจะแบบมีร่างดีสักครั้งในชีวิตก่อนตาย
เราอยากรู้ว่าถ้าเราทำให้ดีที่สุดแล้ว

ก็เลยตอนนั้นก็มีเทรนเนอร์ใช่ค่ะ

คือเทรนเนอร์ก็จะคอยบอกว่าพี่กินอะไรบ้าง

พอคราวนี้เรารู้ว่าเอ้ยอะไรมันกินแล้วดีอะ

เพราะว่าบางทีไปกองไปถ่ายรายการ
เขาก็ไม่มีให้เราเพราะฉะนั้นเราก็เลยเตรียมไป
แล้วเราก็เลยฝึกทำอาหารตั้งแต่วันนั้น

จากที่ตอนแรกก็ทำไม่เป็นเลยนะ แล้วเรา

คือที่เห็นเป็น island ตรงนี้ทั้งหมดนะ
ตอนแรกอะซื้อคอนโดมาแล้วบอก เขาว่า นี่ ทัวร์ล
สวยนะคะครัวสวย มาก นี่ ไง

โอ้โห นี่ครัวกะละแม นี่ไงที่หนู
ปั่นอยู่เมื่อเช้าคือแบบ เออบอกว่านี่เธอเอาคืนไปเลยได้ไหมเพราะว่าฉันน่ะไม่ใช้หรอก ฉันน่ะไม่ใช้หรอก

อะไรอย่างนี้ ไอ้เรื่องอาหารการกินเข้าใจพี่เมย์

แม่ดูแลตัวเองขนาดนี้นะ

แน่นอนมันเหมือนเตรียมความพร้อมไว้สำหรับอะไรสักอย่าง
เออ โอ้

เพื่อเตรียมบวชอย่างเดียวตลอดชีวิต
เธอไม่คิดจะมีสามีหรืออะไรยังไง

เขาว่ากำลังจะมาแหละ เออ ไม่หนูพูดเฮ้ ย เฮ้ย โอ้ย มีคนอยากรู้จริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แม่ เขาเนี่ยใคร

เพราะหนูไม่คิดเรื่องตัวเองแต่งงาน เพราะเมื่อก่อนหนูไม่เชื่อเรื่องความรักแท้ใช่ป่ะ
แล้วคราวนี้หนูก็ไปเรียนกับครูอ้อยใช่ป่ะแล้วหนูแบบเปลี่ยนความคิดของตัวเอง
จากที่เราไม่คิดว่าเฮ้ยรักแท้ไม่มีอยู่จริง คราวเนี้ย หนูไปเห็นว่าพ่อกับแม่รักเรามาก
ใช่ใช่ แล้วเราอะมีแท้นี่หว่า เราอะเคยได้รับความรักอันท่วมท้นแล้วทุกวันนี้เราก็ยังได้รับอยู่
เพราะฉะนั้นหนูเลยแบบเฮ้ยความรักแท้แม่งมีอยู่จริงในโลกนี่หว่า แล้วเราอะ มันต้องมีใช่
แล้วเราอะก็เชื่อว่าเราอะมีคนคนนั้นอยู่จริงๆ
พี่แล้วพอหลังจากนั้นน่ะ เออ หนูอะก็แบบเปลี่ยนทัศนคติของตัวเองใช่ป่ะ
จากที่แบบผู้ชายเร็วกว่าหมา มีแบบโอ้โหจะมีจริงเหรอวะมีก็มีเมียไปหมดแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
คือคราวนี้หนูรู้เลยว่าหนูมีคนคนนั้นอยู่จริง
แล้วหนูมีความรู้สึกเลยนะคือไม่ได้คิดเพ้อหรือมโน
อย่าเป็นเพียงความรู้สึกไม่เอายุคไหนใคร
มันเป็นความรู้สึกแบบที่ยิ่งกว่าตอนมีแฟนอีกนะ
คือรู้สึกเลยว่าหนูมีคนคนนั้นเขาอยู่ไหนไม่รู้นะแต่เขากำลังจะปรากฏตัว
พี่แม่พี่แม่คนคนนั้นของพี่แม่ไม่ใช่อีตาหนวดที่ยืนข้างๆใช่ไหม
หนวดพิธีกรที่ยืนข้างด้วยกันทุกวันทุกวันคู่จิ้นอะ
น้าเน็กเหรอ ไม่นะ เออ เฮ้ยไม่น่า
ไม่น่าจะใช่แล้ว อย่าอย่าอย่าใช่อย่า
มีอีกกระแสพี่แม่เขาบอกว่าผู้ชายคนนั้นใช่คนที่ถ่ายภาพหรือเปล่า
เวลาแม่ไปต่างประเทศใช่ป่ะ ภาพพี่แม่สวยมาก แล้วใช่ไหม ใช่
คนที่เป็นช่างภาพถ่ายให้หรือเปล่าเคลียร์เคลียร์ค่ะ เพื่อนที่เป็นช่างภาพเป็นทอม เพื่อนที่เป็นช่างภาพที่ถ่าย เพื่อนที่เป็นช่างภาพ อ๋อ

หนังสือ Kitchen Mare ให้เรา แล้วถ่ายกันไปถ่ายกันมา ค่ะ
โอเค เอาละทีนี้
ใช่เพราะฉะนั้นคือแบบการฟิตร่างกายอะทำเพื่อตัวเองโดย แท้เลย คือ เออ ดี ดี
อยากจะแบบครั้งหนึ่งในชีวิตเราอยากมีหุ่นดีสักครั้งก่อนตายว่า
หุ่นดีให้ดีที่สุดอะกูจะเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอย่างที่เห็นเลยตอนนี้ เอาละทีนี้เนี่ยจนกระทั่งเพื่อนนะฮะ ค่ะ
เพื่อนซีของแม่เองคือวูดดี้บอกเลยว่าไม่คือตอนนั้นนั่งคุยกับพี่เปิ้ล
แล้วพี่เปิ้ลบอกว่าวูดดี้เธอต้องมีลูก เออ
ไม่ว่าความรักเธอจะเป็นไงเธอต้องมีโลก แล้วแล้วแล้วอี พี่เปิ้ลนะพี่แม่
พี่อะเชียร์ทุกคนพี่อะเชียร์ทุกคนในวงการให้มีลูกหมดเลย
ขนาดหนูยังไม่มีผัวพี่ยังบอกให้มีลูกเลย
เสร็จแล้ววูดดี้ก็บอกว่าพี่ผมจะมีเพิ่งมารู้ว่าจะเอาแม่เป็นแม่
แล้วแม่กลับโอ้โหอย่างนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวช่วงหน้าต้องเปิดใจได้ไหม
ขอพัก โฆษณา แป๊บหนึ่ง นะ อ่า ได้เดี๋ยว พูดเรื่องนี้เลยเคลียร์ เคลียร์เลย
จะหมดเวลาแล้วพี่แม่ตอบ เลย ตอบเลยปะเนี่ย

โอเค คือเรื่องวูดดี้อยากจะมีลูกเนี่ย
คือก็คุยกันบนโต๊ะอาหาร ก็คุยกันว่า เออ ชายชายหญิงหญิงเนี่ย เออ
แล้วเขาจะมีลูกเขาจะมีลูกกันยังไงเขาต้องทำ กันวิธีไหนยังไงเออ
คือแต่มันไม่ได้มาบอกระบุว่า เออ ท้องให้หน่อยหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่
แบบว่าพูดกันเล่นๆคือ แล้วเวลามันสัมภาษณ์นึกออก อืม
จะยอมท้องให้หรือไม่ยอมท้อง ท้องเนอะ ไม่
แล้วเรารู้เปล่ามันกลายเป็นเรื่องราวว่า
มีเรื่องแบบนักกฎหมายมาอะไรอย่างนี้เลยอะว่า
คือคนเราถ้าจะอุ้มบุญให้คนอื่น

ไม่ใช่ ครอบครัว เดียวกัน แล้ว แม่ก็เลยเออหนูก็ เพิ่งรู้ คือไม่ใช่อยู่ดี
แม่ก็เลยลงเลยว่า ฉันจะ ท้อง จะให้ใครมาท้องให้ก็ได้นะไม่ได้ นะ
แม่ก็เลยบอกฉันจะท้องให้ผัวฉันเท่านั้นค่ะ
ใช่ฉันก็เลยบอกไปเลยว่า

พี่แม่จะรอวันที่พี่แม่ท้อง

หน้า หน้าแฟนพี่เมย์ด้วยเนาะ ให้เกียรตินะครับโอเคจ้า
น่ารักที่สุดเลยนะฮะ เราจะติดตามผลงานของกาละแมอย่างนี้ตลอดไปนะฮะ
เอาละครับและนั่นก็คือสดจริงถึงตัวนะครับวันนี้
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ